แล้วก็อุ้มมาด้วยค่ะอุ้มท้องมานะคะ
นี้ค่อยทายกันให้เพื่อนร่วมโหวตกันนะ
บอกว่าถ้าเป็นลูกชายจะให้ชื่อว่าน้องดรากอน
แต่ถ้าเป็นลูกสาวชื่อน้องดิสนี่
ตกลงแล้วจะได้ชื่ออะไรแล้วก็ออกมาเฉลยแล้ว

ชื่อว่าน้องดิสนี่นั่นเอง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
งาน เลย ค่ะ ใช่ ไปต่อเลยนะคะ งานนาคีสองค่ะตอนนี้นะคะ baby ในครรภ์ของพี่อุ้มก็สามเดือนแล้วนะคะแต่ว่าพี่อุ้มสวยมากจริงๆมา ใน ชุดเดรสสีแดงนะ คะ แล้วก็สามี คอยประคบประหงมตามประกบใกล้ๆเลยค่ะแล้วก็จากการถามไถ่นะพี่อุ้ม confirm แล้วบอกว่าได้ลูกสาวจริงๆตอนนี้อาการแพ้ท้องก็เริ่มทุเลาเบาบางลงแล้ว สบายหายห่วงออกงานได้แล้วก็ที่ถูกใจอุ๊ย ใช่ ยังใส่ ส้นสูงอยู่นะ เออค่ะ ค่ะ อืม ที่สุดคืออะไรไหม สามีเอาอกเอาใจยิ่งกว่าค่ะ ใช่จะประคงประคงมาเห็นว่านรก